มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
คุณผู้ชมครับวันนี้จะมาวิเคราะห์
แล้วก็ถอดรหัสคำพูดของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
รวมทั้งเรื่องของการปฏิรูปสังคม
โดยเฉพาะเรื่องของเด็กแว้นไม่จบสักทีไม่หายไปสักทีนะครับ
จะทำอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

หลังวันลงประชามติผ่านพ้นไป
หลังจากประชาชนลงมารับประชามติผ่านพ้นไป
คำถามก็คือว่าจากนี้ไป

การเมืองควรจะจับตาดูอะไร

เออแล้วนายกคนต่อไปเนี่ย
จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันไหม

นายกรัฐมนตรีเป็นคนตอบปัญหาทั้งสามเรื่อง

ฉะนั้นก็ลองเอามาถอดรหัสวิเคราะห์กันอีกทีสิครับ
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องเลือกตั้ง
นายกก็ยืนยันอันนี้ไม่มีปัญหาครับ
ยืนยันครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่า

ประยุทธ์ฟันทง พฤศจิกาปีหกสิบประชาชนได้เลือกตั้ง
แต่ว่าจะไปเอาเดือนพฤศจิกาเป๊ะก็ไม่ได้
เพราะในคำพูดนายกก็บอกว่าเนี่ย
เสร็จแล้วก็พฤศจิกาธันวานี่แหละ

พฤศจิกาหรือไม่ก็ธันวา
แต่คงไม่เลื่อนไปถึงต้นปี
อย่างที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว
กระบวนการร่างรัฐธรรมนูล
ไม่ใช่กระบวนการออกกฎหมายลูกสี่ฉบับ

ก็ต้องพยายามจะเร่งรัดให้เร็วขึ้น
เรื่องกฎหมายลูกอาจารย์มีชัยก็บอกว่า
จริงเนี่ยก็ได้ดูดูไว้ก่อนแล้วล่ะแต่ว่าถ้าไปร่างไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่า
รู้ได้ยังไงว่ารัฐมนูลจะผ่านเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก

พอหลังจากออกกฎหมายพรรคการเมืองออกมาแล้วเนี่ยเป็นพรบประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูก
กฎหมายลูกจะบังคับให้พักการเมืองทุกพักที่มีอยู่ ยุบพักการเมืองแล้วตั้งใหม่ไหม
อ้าวคำตอบจากนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ ไม่มีครับ
ไม่มีการยุบพักการเมือง เพื่อให้ตั้งใหม่ พรรคไหนที่มีอยู่แล้วก็เดินหน้าไป
พรรคไหนที่จดทะเบียนถูกต้องแล้วก็เดินหน้าไปพรรคใหญ่พรรคกลางพรรคเล็กทั้งหลาย
ไม่ต้องยุบเพื่อจะนับหนึ่งใหม่อันนี้ก็ก็ชัดเจน
อ้าวทีนี้คำถามสำคัญ ที่นักข่าวถามเมื่อวานเนี่ย
เรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นักข่าวเนี่ยถามประโยคแรกเลยนะ
เนี่ยขออ่านหน่อยเถอะ นักข่าวบอกว่ารัฐธรรมนูญเปิดช่องให้คนนอกเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ถ้าหากที่ประชุมรัฐสภา มาเชิญให้ท่านเป็นนายกเนี่ย จะรับไหม
นายกบอกยังไม่ตอบและไม่ขอตอบตรงนี้เพราะไม่เกี่ยวกับผมเลย
นี่ประโยคสั้นที่จริงก็พูดยาวกว่านี้
นักข่าวก็ถามคาดคั้นเป็นครั้งที่สอง ว่าถ้ามีการเชิญกันจริงๆจะรับหรือไม่รับ
พลเอกประยุทธ์ตอบว่าไม่มีถ้ายังไม่มีอะไรทั้งสิ้นอย่าเพิ่งไปเปิดประเด็นใหม่ขี้เกียจตอบ
บอกแล้วว่าอย่ากลัวผีที่มองไม่เห็น ตอบอย่างนี้เนี่ย
หัวข่าวหนังสือพิมพ์บางฉบับอย่างผู้จัดการเขาก็เลย พาดหัวว่า
นายกแทงกัก ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
นายกเคยพูดหลายหนนะครับว่า หลังจากเลือกตั้งแล้ว
ได้รัฐบาลใหม่แล้วท่านก็กลับบ้าน ส่งสัญญาณว่าไม่เอาแล้ว
พอแล้ว ลงแล้วลงจากหลังเสือแล้ว
แต่ว่าพอวิเคราะห์คำพูดเมื่อวาน ใครที่ได้ฟังข่าวมาตั้งแต่เมื่อคืน
จนกระทั่งถึงเมื่อเช้าจนกระมาถึงเที่ยงนี้
ก็คงจะคิดตรงกันว่าอ้าวตอบอย่างนี้
แล้วนายกยังบอกด้วยนะว่าไม่ต้องถามประเด็นนี้แล้ว
ไม่ต้องตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเป็นประเด็นขึ้นมาใหม่
คำถาม ที่นักข่าวถามเนี่ย น่าจะมาจากคำวิเคราะห์ของคุณธงชัยณนคร
ในคืนวันที่เจ็ดสิงหาของไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ
ที่นั่งพูดนั่งวิเคราะห์กันเรื่องนี้แหละ
คุณทงชัยนานครบอกว่าคอยดูเถอะ
ชื่อที่รัฐพักการเมืองต่างเขาเอามาห้อยไว้
พักนี้สามคนพักนั้นสามคนพักนั้นสามคน
แล้วพอมารวมกันจะตั้งรัฐบาล
ผลมันจะออกมาว่า ไม่สามารถตกลงกันได้
เสนอคนของพักนี้ สมมุติว่ารัฐบาลรวมกันสามพัก
เสนอคนของพักที่หนึ่งพักที่สองกับพักที่สาม ไม่เอาด้วย
วุฒิสภาก็ไม่เอาด้วย
เสนอคน พักที่สองขึ้นมา พักที่หนึ่งกับพักที่สามไม่เอาด้วย
วุฒิอาจจะไม่เห็นชอบด้วย
เสนอคนของพักที่สาม พักที่หนึ่งกับพักที่สองก็ไม่เอา

สุดท้ายขึ้นมาในกระบวนการอย่างที่ว่าเนี่ย
ก็เปิดช่อง ให้ไป เลือกไปเสนอชื่อคนที่ไม่ได้เอาชื่อ
ห้อยไว้โชว์ไว้กับพักการเมือง
รัฐมนูลก็เปิดช่องนะครับ
แล้วถึงเวลานั้นคุณทงชัยนานคร
หรือสี่สิบสองของไทยรัฐนี่แหละ
ก็วิเคราะห์ว่าถ้าอย่างนั้นให้จับตาดู
ชื่อที่จะเข้ามาได้รับการเสนอ
จะเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีคนนี้แหละ
จะเรียกว่าเป็นนายกคนนอกก็ว่าได้
ฉะนั้นอย่างนี้หรือเปล่า
นักข่าวถึงไปตั้งคำถามกับนายก
แล้วนายกก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธ
แต่บอกว่ายังไม่ถึงเวลา
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ควรจะตั้งประเด็นนี้

อันนี้ก็ทำให้เราพอมีวิเคราะห์ได้ว่า
ถ้าตอบอย่างนี้โอกาสที่พลเอกประยุทธ์
จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งหลังเลือกตั้ง

ที่เป็นรัฐบาลร่วมกับสว.

มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ
นี่คือการถอดรหัส ของนายกรัฐมนตรี
เมื่อเมื่อวานนี้
ประเด็นเรื่องของการปฏิรูป
ที่ต่อเนื่องจากเมื่อวาน

ส่วนใหญ่ที่ลงมาใช้สิทธิ์

ประชาชนเหล่านั้นส่วนหนึ่งต้องการ
จะให้มีการปฏิรูปประเทศเดินหน้า
โดยรัฐบาลที่จะสืบทอด
ต่อท่ออำนาจไปจากรัฐบาลนี่แหละ
มีแฟนรายการถามเข้ามาเยอะเลยครับว่า
ปัญหาสังคมที่มีปัญหาตั้งเยอะแยะ
แล้วตอนที่ตั้งสปชใหม่

จะเดินหน้าปฏิรูป แก้ปัญหาสังคม
เขาถามว่าตอนนี้
สปท ที่รับไม้ต่อมาจากสปชเนี่ย

ว่าในการปฏิรูปที่กำลังจะเดินหน้าเนี่ย
จะปฏิรูปปัญหาสังคมยังไง
จริงก็เรื่องยาก
เพราะว่าปัญหาสังคมมันเกิดพันมาจากปัญหาเศรษฐกิจ
ปัญหาเศรษฐกิจทำให้มีปัญหาเรื่องการศึกษา
พอไม่มีการศึกษาก็เกิดปัญหาสังคม

คนตกงานมากไม่มีงานทำ
ครอบครัวมีปัญหาครอบครัวแตกแยกครอบครัวแตกแยก
ก็มีปัญหาเด็กมั่วสุมเด็กไปติดยาเสพติด
เกิดรายการท้องก่อนวัยอันสมควร
ท้องในวัยเรียนปัญหาเหล่านี้ เยอะแยะไปหมด
รวมไปถึงเรื่องปัญหาเด็กแว้นที่บอกขึ้นว่าด้วย
แล้วจะทำยังไงจะเริ่มต้นแก้ตรงไหน

จนป่านนี้ยังไม่มีคำตอบเลยว่า
ประชาชนก็สอบถามเข้ามา
ฉะนั้นก็อยากจะเรียกร้องอีกทีนึงว่า
ใครล่ะครับที่เป็น เป็นประธานกรรมธิการ
แก้ปัญหา ปฏิรูปสังคม
ช่วยชี้แจงออกมาหน่อยเถอะว่า
เรื่องปัญหาสังคมเนี่ยมันไปถึงไหนยังไง
จะแก้ยังไงแก้โดยวิธีการอะไร
เพราะว่าปัญหาสังคมก็เป็นปัญหาใหญ่
ของประเทศนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
เหมือนย้อนกลับไปเรื่องเดิมที่เราคุยกันเมื่อวานนี้
คือคนที่รับผิดชอบต้องออกมาชี้แจง

เพราะประชาชนไม่ทราบเลยว่าทำอะไรไปบ้าง ไม่รู้ว่าทำอะไร

เรื่องใหญ่มากที่ว่าเอ๊ะจะปฏิรูปยังไง
แต่ว่าเขาเข้าใจว่าปัญหาสังคมเป็นเรื่องยากที่จะไปแก้ไข
แต่อย่างน้อยเนี่ย เราควรจะได้เห็นทิศทาง
ครับ ใช่ครับ ประชาชนต้องรู้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ